คือเรื่องของสายสื่อสารที่มันห้อยมันย้อยลงมา
งั้นเดี๋ยวถามคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ย
พื้นที่ไหนยังมีสายสื่อสารที่มันห้อยลงมาอีก

ทางอบตคลองสามเนี่ย
เขาเอาจริงนะบอกว่าถ้าเกิด

ไม่มาเก็บสายที่ห้อยนี่ทำแบบนี้เลยค่ะ
ตัดเลยตัดเลยชับเลย
โดยเมื่อช่วงสายเมื่อวานนี้นะคะ

ต่างที่มันห้อยต่ำลงมาจะถึงพื้นดินอยู่แล้ว
นี่คือทั้งห้อยด้วยแล้วก็ทั้งยุ่งเหยิงด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะมันห้อยมันย้อยมันยุ่งเหยิงแบบนี้
เขามีโครงการไงคุณจัดระเบียบสายสื่อสารที่หน้าตลาดไทยสมบูรณ์ครับ

บอกว่าร่วมมือกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคลองหลวง
จัดโครงการปรับภูมิทัศน์สายสื่อสาร
จะให้เป็นแบบอย่างของจังหวัดปฐุมธานี
โดยที่ผ่านมาเนี่ยอบตคลองสามเขาก็มีการประชุมกันนะคะ
เพื่อจัดระเบียบสายสื่อสารในพื้นที่
แต่ถ้าไม่มีหน่วยงานไหนไม่มีบริษัทไหน
เข้ามาดำเนินการปรับปรุงแก้ไขสายสื่อสาร

อบตแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคลองหลวง
จะแก้ไขเองตัดเลยละกัน

จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อประชาชนที่สัญจรไปมา
ตัดใจก่อนฮะตัดใจแล้วไปตัดขาดซะ
แต่ว่าการตัดแบบนี้ก็ต้อง
ไม่ใช่อยู่เราคิดจะไปตัดก็ตัดได้เลยนะ
ก็นี่ไงทางอบตเขาถึงต้องมีทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาข่าวแบบนี้ที่เรานำเสนอ

สายที่มันรวมกันอยู่เนี่ยมันมีของหลายเจ้าเหลือเกิน
ไม่ว่าจะเป็นสายโทรศัพท์เอ่ยสายอินเทอร์เน็ต สายเคเบิล เออ สายอินเทอร์เน็ต ไฟฟ้า
ต้องให้บริษัทนั้นมาเก็บเอง
ไม่ใช่ว่าทั้งหมดจะให้การไฟฟ้ามาเก็บ
แต่ในกรณีนี้ถ้าเกิดเจ้าของเขาไม่มาเจ็บก็ต้องแบบเนี้ยค่ะอืม

ผมก็เคยเห็นนะเวลาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสาย
แต่ละสายมาเก็บเขาก็ไปพันไว้กับสายอื่น
ก็ยังอยู่อย่างนั้นก็ยังยุ่งกันอยู่อย่างนั้นนะฮะ